ที่เรื่องราวของวาดที่คุณพ่อลูกสี่
ต้องบอกว่าลูกสี่แล้วนะคะอที่สี่ไม่รู้ว่าจะชื่ออะไร
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณพ่อเปิ้ลนาคอนเขาบอกว่าเขาจับผิดสังเกต
เกี่ยวกับตาข้างซ้ายของอที่สามนั่นก็คือ
น้องออกูธได้ว่ามีความผิดปกติ
ใช่แล้วค่ะซึ่งคุณพ่อเปิ้ลนาคอนเองก็บอกนะคะว่าคุณหมอเอง
ยืนยันว่าอาการที่ผิดปกติของน้องออกูธ
สามารถที่จะรักษาหายขาดได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งไม่ต้องกังวลใจอะไรใดทั้งนั้นค่ะ
คุณพ่ออารมณ์ดีเปิ้ลนาคอนเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
หลังสังเกตความผิดปกติที่สายตา
ของลูกชายคนที่สามของครอบครัวศิลาชัยน้องออกูธ
มีความผิดปกติจนต้องพาไปพบแพทย์

จากสาเหตุกล้ามเนื้อตาไม่แข็งแรง
จนทำให้สายตาข้างที่ผิดปกติยาวถึง
โดยเจ้าตัวรับว่าหลังจากได้ปรึกษาคุณหมอก็โล่งอก
เนื่องจากสามารถรักษาให้หายขาดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งครอบครัวตั้งใจจะถ่ายทอดวิธีการรักษา
ให้กับคนทั่วไปได้ทราบเพื่อหวังเป็นวิทยาธารด้วยค่ะ
ปีขึ้นไปปุ๊บใช่ไหมมันอ่อนแรงเงี้ยเขาก็จะดึงกล้ามเนื้อปุ๊บให้มันตรงมา พอพอตรงปุ๊บเนี่ยทีเนี้ยเขาก็จะเริ่มปรับโฟกัส
จากยาวเนี่ยก็จะค่อยๆค่อยๆกลับสู่ปกติ ตั้งแต่สมัยโบราณไม่ทราบเรื่องนี้ ก็จะปล่อยไป
การรับรู้เนี่ยมันจะค่อยยาวจาก สองร้อยห้าสิบ เป็น สามร้อย
จนกระทั่งบอดไปเลย
ผ่าตัดน่ากลัวไหมเราก็ว่าสำหรับเรา

มันอาจจะบอดไปก็ได้อย่างที่คุณหมอบอก